กระทบที่เกิดขึ้นและไทยเสี่ยงต้องรับมือกับวิกฤตการเปลี่ยนแปลง
ดูตัวเลขนี้ก่อนครับ นี่คือรายงานการจัดอันดับ
อาจารย์ครับอันดับที่เก้าเนี่ยเราน่ากลัวขนาดไหนครับอาจารย์
ก็บอกเลยนะคะว่าน่ากลัวพอสมควรเลย
เพราะว่าอันดับที่เก้าคืออันดับที่เก้าในบรรดาประเทศทั่วโลก
ที่ได้รับความเสียหายจากการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ
ในช่วง เก้า ปีที่ผ่านมาค่ะ
คะแนนน้อยเนี่ยแปลว่าได้รับความเสียหายเยอะนะคะ
ซึ่งฮอนดูรัสมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ส่วนประเทศไทยก็อยู่อันดับที่ เก้า นะคะ
ความเสียหายที่ได้รับเนี่ยคำนวณมาจากภัยธรรมชาติทั้งหมด
ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศอาทิเช่น
น้ำท่วม น้ำแล้ง อัคคีภัยนะคะ เช่นไฟไหม้ป่า เป็นต้นค่ะอืม ครับ

ประเทศไทยเปรียบเทียบกันกับประเทศอื่นๆนี่มันแตกต่างกันยังไงบ้างไหมครับอาจารย์
ค่ะ ถ้าดูภายใน สิบ อันดับนี้นะคะ
ความต่างหลักที่เราเห็นเลยก็คือไทยเนี่ยเป็นประเทศที่รวยกว่าเพื่อนนะคะ
ไทยมีรายได้ประชาชาติต่อหัว
เป็น สอง เท่าของทุกๆประเทศใน สิบ อันดับแรกนี้เลยค่ะ
ดังนั้นกับคำถามเกิดขึ้นตามมาเลยนะครับ
ว่าแล้วเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ
จุดที่ประเทศไทยต้องเสี่ยงรับมือกับวิกฤต
และผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศครับอาจารย์
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอย่างแรกถือเป็นความโชคร้าย
ที่ประเทศเราประสบปัญหาภัยพิบัติต่อเนื่องแล้วก็หลากหลายนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการขาดการบริหารจัดการภัยพิบัติที่ดีค่ะ
ซึ่งไทยเราเนี่ยมักจะใช้วิธีการรอให้ภัยเกิดก่อนนะคะแล้วค่อยแก้ปัญหาทีหลัง
หากเราย้อนกลับไปดูสถิติตั้งแต่ปี
จะเห็นว่าอุทกภัยเป็นภัยอันดับแรกที่สร้างความเสียหายทางมูลค่าให้กับเรามากที่สุด
สูงถึง สิบสอง ล้านล้านบาทเลยค่ะ
รองลงมาค่ะก็คืออัคคีภัยซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีเช่นเดียวกันกับน้ำท่วมนะคะ อืม
อัคคีภัยสร้างความเสียหายให้ถึง สองจุดสี่ ล้านล้านบาทนะคะ
รองลงมาค่ะภัยแล้งซึ่งเป็นภัยตัวสุดท้าย
ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศเนี่ย
สร้างความเสียหายให้กับประเทศรวม สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ
ทีนี้อยากจะยกตัวอย่างภัยธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะ
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ

สึนามิเนี่ยเกิดไม่บ่อยแต่ รุนแรงนะคะครับ
ที่ผ่านมาสร้างความเสียหายให้กับประเทศเรา หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการขาดการจัดการกับภัยพิบัติที่ดีค่ะ
อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้เรารู้แบบนี้แล้ว
เราจะหาทางป้องกันหาทางลดความเสี่ยง
เดินต่อไปข้างหน้าไปยังไงดีครับอาจารย์
ค่ะ ก็มี สอง แนวทางหลักๆนะคะ
อย่างแรกเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับภัยพิบัตินะคะ
โดยการถอดบทเรียนจากประสบการณ์ภัยพิบัติในอดีตของเรานะ

เพื่อลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดนะคะ
อย่างที่สองค่ะ เราก็สามารถแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ด้วยการพยายามช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก

หมดเวลาลงแล้วเราทุกคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน